มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมคะวันนี้คุณแจ๊สชวนชื่นกับภรรยานะคะ
คุณแจงปุณนาสาก็ไปที่กองบัญชาการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ไปแจ้งความนะคะคุณณัฐพงศ์เพราะว่าคือคุณแจงเนี่ย
คุณแจงภรรยาคุณแจ๊ดเนี่ยถูกมือดี ทำไมอะ
วันนี้ที่ไปก็มีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดไปด้วยนะคะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีบัญชีผู้ใช้ทวิตเตอร์แล้วก็บัญชีแอปพลิเคชัน
ที่เอาภาพของคุณแจงไปตัดต่อใส่คลิปวิดีโอลามก
อันนี้เป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
คุณแจงปุณณาสาเนี่ยบอกว่าเธอทราบมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วล่ะ
ว่ามีการเอาภาพเธอไปใช้ในทางที่ไม่ดี
ตอนแรกไม่คิดว่าจะดำเนินการอะไร
แต่ว่าเห็นว่ามีการเอาภาพจากช่องยูทูปของเธอ
ไปตัดต่อใส่คลิปวิดีโอลามกลงในเว็บไซต์
ประมาณ ห้า เว็บไซต์ค่ะ แล้วยังมีสื่อออนไลน์คอมพิวเตอร์อีกครับ
มีข้อความค่อนข้างรุนแรงแล้วไม่ใช่เธอคนเดียว
ก็มีศิลปินดาราคนอื่นโดนแบบนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเธออยากจะทำให้เป็นคดีตัวอย่างค่ะ
วันนี้ก็เลยเนี่ยค่ะมาแจ้งความนะคะ
คุณแจ๊ดชวนชื่นบอกว่ามีคนเจอแบบนี้

ส่วนคนที่ทำเนี่ยถ้ากล้าทำก็ต้องกล้ารับผิดชอบค่ะ ครับ ในรีทวีตใน Twitter แล้วแฟนคลับเขาส่งมาเยอะมากเลยจนเราต้องกดเข้าไปดู ทีนี้มันเป็นอันใหม่
ว่า เอา รูปเราไป ตัดต่อ
เป็นโป๊เปลือย เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้มันเยอะไปแล้วนะ
แล้วก็คำที่เขียนหัวเรื่องค่อนข้างรุนแรงสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องลุกขึ้นมาปกป้องของตัวเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้วันนี้ก็เลยได้คุยกับพี่ตั้มแล้วก็ ให้พี่ตั้ม ดูแลน้อง เนี่ยค่ะทนายตั้มเองก็ บอกว่าคืออย่างอันเนี้ยอืม
ผิดพรบคอมพิวเตอร์จำคุก ห้า ปี
นะคะใครที่เผยแพร่ก็มีความผิดด้วยนะคะ

คุณคุณภรรยาของคุณแจ๊สเนี่ย
ก็ได้รับความเสียหายตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
ว่ายังอยู่ในประเทศไทยและเป็นคนเดียวกัน
ตอนนี้บัญชีผู้ใช้ทวิตเตอร์ก็ยังคงใช้อยู่ด้วย นะคะ ครับ